ทางราชธรรมต้องมาสยบข่าวเสียโป้
เสียโป้ เมื่อวานนี้โอ้โห โป้อานนท์น่ะ

มีรายงานว่าเสียโป้ตายไปแล้วตายคาคุกฮะ
ราชธรรมตกใจมากเลยเฮ้ยเสียโป้มันก็ยังเดินไปเดินมาอยู่ในเรือนจำ
นะฮะแล้วทำไมถึงมีข่าวนี้ออกมาได้
เรื่องของเรื่องมีเพจจากเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่ง
ออกมายืนยันว่าเสียโป้เนี่ยอดีตคนดังโซเชียลมีเดีย
แล้วไปติดคุกเรื่องอะไรชวนเล่นพนันฟอกเงิน
ติดคุกไปเรียบร้อยแล้วมีรายงานว่าเสียโป้โดนแทงตาย
คาคุกไปแล้ว แทงตายจากแก๊งบ้านปทุม โอ้โห
แทงเรื่องอะไรเรื่องขายาจากข้างนอกแล้วไปล้างแค้นในข้างใน
รายงานว่าตายตั้งแต่เมื่อวานก็คือ สิบสี่ กรกฎาคม
เดี๋ยวรายงานยังบอกด้วยนะไอ้เพจที่ว่านี้
ยังบอกด้วยว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวราชธรรมกรมราชธรรม
จะมีการชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกที
ราชธรรมบอกไม่รอแล้วรีบแจงเลยฮะ
แจ้งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเสียโป้โป้อานนท์เนี่ย
เขายังปกติดียังอยู่ในเรือนจำตามปกติ
ยังไม่ตายแต่ประการใด
ยังนะฉันยังไม่ตายถ้าเสียโป้พูดได้คงต้องพูดคำนี้ฮะ
แสดงว่าเพจที่ว่านี้รักมากรักเสียโป้มากจริง

ยังไม่เสียชีวิตแต่ประการใดนะครับ